ได้เชิญชวนคนไทยเข้าชมนิทัศกาลตรังสตรีทอาร์ต
ซึ่งเป็นการแสดงภาพถ่ายขาวดำ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าในวาระต่าง
ซึ่งจะเปิดให้ชมฟรีถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ นายสิริพัฒน์ พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้เข้าเยี่ยมชมงานตรังสตรีทอาร์ต นิทรรศการแสดงภาพถ่ายขาวดำ
ภาพวาดงานปั้นในหลวงรัชกาลที่เก้าในวาระต่าง
โดยวัตถุประสงค์การจัดงานเพื่อร่วมถวายความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยมีภาพที่นำมาแสดงกว่า หนึ่งพัน ภาพในหัวข้อต่าง
เช่นในหลวงในตรังวิถีชีวิตในตรัง
ซึ่งนิทัศกาลครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชน

ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังยังได้กล่าวเชิญชวนประชาชน
ให้เข้าชมนิทัศกาลในครั้งนี้
เพราะนอกจากจะได้เรียนรู้ความเป็นมาของจังหวัดตรัง
ผ่านรูปถ่ายแล้วยังเป็นการร่วมรำลึกถึง
พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งพระองค์เปรียบดั่งในหลวงในดวงใจของชาวตรังครับ
จัดแสดงที่โรงแรมโกเต็งและในซอยโกเต็งถนนพระราม๖
หก ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ